เมื่อวานนี้ใครได้ข่าวนี้บ้างเห็นบอกว่ามีกระแสข่าวจับบ่อนกลางกรุง
รัชดาพิเศษสิบแปดเขาบอกว่าเป็นอาคารหรูด้วยนะคะ ครับ
เข้าไปเล่นไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าไปเล่นเขาบอกว่าวันนี้เนี่ย
เมื่อเช้าตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังกว่าห้าสิบคนนะคะ
ส่าห์เข้าไปถามว่าบ่อนนี้ของใครอะไรยังไงไม่มีใครตอบสักคนเดียว
เนี่ยคุณชิวนักข่าวเราก็พยายามถามแหละ
ไม่รู้ว่าสองสามคนแรกที่ไม่ตอบเนี่ยเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า

นี่บรรยากาศที่สอนอสุทธิศาลนะคะ
ผู้ต้องหาเกือบห้าสิบคนค่ะส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
จับกุมได้ที่บ่อนกลางเมืองในซอยรัชดาพิเศษสิบแปด
ก็คือเป็นพื้นที่ของสนสุธิศาสตร์นะเนาะ
ก็คุมตัวออกจากห้องคุมขังทยอยขึ้นรถส่งฝากขังที่ศาลแขวงพระนครเหนือ
ทีนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า
ถูกจับได้โดยตำรวจสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งตั้งแต่ตีสองวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนแล้วค่ะ
จับได้คาหนังคาเขาเลยกำลังแบบเล่นการพนันอยู่ที่ชั้นใต้ดินในอาคารนี่นี่นี่
ตอนเข้าไปจับบ่อนลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ

กลางเมืองมีตรงมีโต๊ะเรียบร้อยอยู่ชั้นใต้ดินในอาคารหรูรัชดาพิเศษสิบแปด
ผู้ต้องหาเนี่ยห้าสิบสองคน
ผู้ชายสามสิบสามผู้หญิงห้า
เป็นคนไทยสิบสี่คนคนจีนยี่สิบสองคนเมียนมาร์สิบสี่คนและมาเลเซียอีกสองคน
ประกันตัวไปแล้วสี่คนยึดเงินได้สี่ล้านสามแสนบาทและอุปกรณ์ทั้งหมด
คุณชิวเนี่ยมีโอกาสได้ไปตรวจสอบอาคารนี้เขาบอกว่าเป็นอาคารสำนักงานให้เช่า
ก็มีพนักงานหลายบริษัทเดินเข้าออกอยู่ตลอดเวลา

มันมีอะไรน่าสนใจอยู่ที่ตึกนี้ด้วยนะ

เวลาสายตรวจเขาจะมาตรวจสอบความสงบเรียบร้อยต่าง
ใช่ค่ะเขาก็จะมาตรวจสอบแล้วก็จะต้องมีการเหมือนกับเซ็นลายเซ็นว่ามาตรวจแล้วหรือยัง

เป็นการแจ้งข้อมูลบ่อแสอาชญากรรมในพื้นที่

คุณชิลตรวจดูเอ้าก็มีลายเซ็นต์ตำรวจโรงพักท้องที่มาตรวจอยู่ทุกวันนี่นะ
โดยเฉพาะวันจับกลุ่ม ยี่สิบห้า มิถุนายนนี่
การที่เซ็นก็คือไม่มีไงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
สงบเรียบร้อยดีแต่เอ๊ะ ไม่รู้จริงๆเหรอตรวจทุกวันว่าชั้นใต้ดินมีบ่อนน่ะ
ก็อาจจะไม่รู้หรือเปล่า เพราะเขามาก็มามาแต่หน้าตึกไง
ก็เลยไม่ได้ลงไปดูข้างล่างอย่างนี้เหรอคะ
นี่ต้องลงไปแบบคุณชิวอย่างนี้
ตำรวจไม่ได้ลงไป อ่าเพราะสายตรวจบางทีมาเขาก็มาแต่ด้านหน้า
มาดูนะคะนี่คุณชิวเดินลงมาเลย เดินลงมาดูใต้ดิน
เป็นออฟฟงออฟฟิศด้วยเหรอ ใช่เขาบอกว่านี่มีลงอัคระอะไรด้วยนะ
อ่า เป็นประตูล็อกสองชั้นแน่นหนา ครับ
เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยนะมีกล่องวิทยุสื่อสาร
มีของไหว้เจ้าแล้วมีขนมวางอยู่ด้วย อื้อหือ
น่าสนใจกว่านั้นอีกในมือคุณชิวอะ มีอะไรฮะ
เขาไปเจอเอกสารค่ะ เป็นเอกสารแจ้งยกเลิกการเช่า ครับ
ลงวันที่เท่าไหร่รู้ไหมครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนวันนี้อะสิ อ่า ลงวันนี้ว่าเลิกเช่า
แต่ไอ้ที่ประกาศนี้เขียนไว้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกสอง
อืม มีชื่อคนเช่าชัดเจนนะคะอืม
ทีมข่าวเลยไปคุยกับพนักงานค่ะพนักงานบอกว่า

และที่สำคัญคือไม่ให้คนไทยเข้าเลย
พอรู้อยู่ใช่ไหม ครับ
ปกติเขาให้คนไทยลงไหม ไม่

เขาจะให้แต่ต่างชาติเหรอ เราเรา

ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงก็บอก

ตรงเนี้ย โต๊ะสนุก เป็นอะไรอะ

จากนั้นก็พัฒนามาเป็นตู้สล็อต

จนตอนนี้เป็นบ่อนเลยจ้า
มีตอนที่ไปรับส่ง ไปที่หอพัก

เมื่อคืนลูกค้าเยอะ
คืนลูกค้าน้อยอะไรประมาณนี้ครับ คือพนักงานก็คือคนที่ทำงานในบ่อน ไปส่งที่หอพัก เขาก็มาบ่นกับเรา ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ เขาก็คุยกับ
เพื่อนเขาเขาคุยกับเพื่อนเขาเพราะว่ามันพอเลิก
ผมก็จะซ้อนวินมอเตอร์ไซค์ไปที่พักกันแต่ก็บางคนเขาก็คุยบางคนเขาก็
ไม่คุย แล้วบางทีก็มีทั้งคนไทยแล้วก็มีคนต่างด้าวด้วย เรื่องนี้ตำรวจต้องชี้
แจงนะคะเมื่อเช้าเนี่ยพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ออกมาบอกว่า

แต่นี่เป็นผลงานของนครบานสองกับสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็เป็นพื้นที่เดียวกันเขาก็ร่วมกันตรวจสอบ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าตำรวจจะมีส่วนรู้เห็น
หรือว่าจะละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ตอนนี้เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะออกคำสั่งมาแล้วแต่ยังไม่มีคำสั่งย้ายนะคะ
คุณชิวบอกว่าบ่อนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นบ่อนปิด
และต้องเป็นเมมเบอร์มีเงินขั้นต่ำห้าหมื่นถึงจะเข้าได้
คนส่วนใหญ่รู้จักชื่อเจ้าของที่เป็นในทุนจีน

คุณชุวิตก็บอกว่าบ่อนนี้

อยู่รัชดาสิบแปดตรงนี้เขาบอกเขาถิ่นเก่าเขา

แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าเออเนี่ยเห็นไหม
ใกล้อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า

สุดท้ายก็เลยเปิดสวนกระแส

ละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือว่ารู้เห็นหรือเปล่า

ก็ต้องดูแหละว่าบ่อนนี้เปิดได้ยังไงเป็นของใคร
แล้วจะต้องมีการติดตามด้วยว่าแล้วพอปิดไปแล้วมันจะเปิดใหม่อีกไหม

ถ้าดูจากข้อมูลของคุณชูวิทย์ที่ออกมาแฉเบาะแสของบ่อนนี้นะฮะ
ก็เกิดคำถามตามมาว่าเอ้าแล้วใครเป็นผู้มีอิทธิพล
เบื้องหลังคอยเคลียร์ให้กับเจ้าหน้าที่

คือหนึ่งในนั้นเนี่ยมีชื่อที่ถูกพาดพิงไป

คือนายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล

ว่าจะเกี่ยวข้องกับบ่อนแห่งนี้จริงหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากมีข้อมูลว่าถ้าหากนายสันทนะไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ทำไมถึงต้องไปติดตามความคืบหน้าของคดีในเรื่องนี้ด้วย
เราก็เลยโทรไปหาคุณสันทนะนะครับ
คุณสันทนะยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนนี้อย่างแน่นอน

ที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีไปอะไรอย่างนี้
คือเป็นเรื่องปกติไปติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยตัวเองจริง
ไม่ได้ไปประกันตัวอะไรให้ใครเลย
เพราะวันที่มีข่าวว่าตำรวจบุกจับบ่อนเนี่ย
อยากจะไปดูสถานการณ์ด้วยตัวเอง

คุณสันทนะยังให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าการไปจับในครั้งนี้จริงแล้วเนี่ย
มันมาจากเรื่องการขัดผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพล
ไม่ใช่การแจ้งเบาะแส
อย่างที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย

คุณสันทนาบอกไม่ได้ประกันตัวให้ใครด้วยนะ
แค่อยากไปดูว่าตำรวจเขาจับบ่อนที่ไหนอะไรยังไง

แม่พูดกันไปได้ว่าคุณสันทนะไปประกันตัวให้ใครอะไรยังไง
ข่าวไปพาดพิงว่าอยู่เบื้องหลังเป็นผู้มีอิทธิพล

ล่าสุดสารแขวงพระนครเหนือมีคำสั่งจำคุกกลุ่มนักพนันแล้วนะครับ
แม้จะรับสารภาพนะก็สั่งจำคุกแล้วก็ปรับกันไปด้วยนะฮะ
ส่วนโทษจำคุกให้รอลงอาญานะครับ